ว่าเวลามีดีลอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยต้องไปส่องคุณชูวิทย์นะคะ
เพราะวันนี้คุณชูวิทย์เองเนี่ยก็โพสต์เรื่องดีลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

อันนี้คือช็อกมิ้วนะคะซึ่งมิ้นช็อกมิ้นช็อกขอไปมิ้นช็อก
แล้วมีข้อความระบุบอกว่า

ประธานสภาเลื่อนการโหวตนายก
เพื่อไทยยกเลิกหมายประชุมแปดพัก

แบะท่าชวนอีกฝั่งมาเจรจา
ถึงบ้านก้าวไกลก็ไม่ถอย
ไม่ลดเพดานประชาชนอดทน

ถึงทางตันของแท้เพราะไม่มีใครยอมถอย

เชื่อมโยงไปถึงสัญญาณเจรจา

ศาสดาก้าวไกลอำนาจเก่า

เพื่อปิดซุปเปอร์ดีลที่ฮ่องกง

ย่อหน้านี้นี่สำคัญเลยนะคะ
ก่อนข่าวออกทักษิณกลับบ้าน

ตกลงซุปเปอร์ดีลได้ปิดจ๊อป
ให้ความมั่นใจระดับทักษิณ
เตรียมแพ็คกระเป๋ากลับบ้าน
อำนาจพยักหน้ายอมรับซุปเปอร์ดีลเ กมเหนือเมฆลงตัวที่นายกตัวสูงสูง มีคำใบ้ตลอดเลยอะ อืม อืม
คืออันนี้คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อกี้นะ
กระแสข่าวที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับ

บอกว่าจะเป็นพลเอกประวิทย์ใช่ไหม

ซุปเปอร์ดีลเนี่ยนะเขาคุยกันว่า
เพื่อไทยนะครับภูมิใจไทยคุยกัน

ให้พักที่มีคะแนนเสียงมากกว่าก็คือเพื่อไทย
ก็คือนายกตัวสูงนี่หรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคุณชูวิทย์ก็ใบ้เอาไว้แบบนี้
คุณจตุพรนี่เขาบอกชื่อมาเลยนะคะพลเอกประวิทย์นะคะ
คุ้มกับความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้หรือไม่
หนึ่งคนแลกกับ ยี่สิบหก ล้านเสียง ไม่กี่วันได้คำตอบ

นี่แหละค่ะ โอ้โหแต่ว่า โพสต์ทุกครั้งของคุณชูวิทย์เนี่ย ฮะ
ก็มีมีประเด็นทุกครั้งเลยนะคะ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณสมชัยศรีสุธิยากร
อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งโพสต์เหมือนกัน

มีความหมายทางการเมืองยังไง

การเลือกนายกรัฐมนตรีจะกระทำต่อในช่วงต้นเดือนสิงหาคมทันที
ไม่ว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยว่าข้อบังคับขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่
เพราะสิทธิ์มาอยู่ที่เพื่อไทยแล้ว
ก็คือพักเพื่อไทยต้องแสวงหาเสียงสนับสนุนแบบลงมติครั้งเดียวผ่าน
ไม่มีเวลาให้ทดลองครั้งที่สอง
การจับมือฝ่ายที่เป็นอริและขับไล่คุณทักษิณ
โดยดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคอรมอต้องเกิดขึ้นภายใต้แนวคิดปรองดอง
ลืมอดีตไทยต้องก้าวไปข้างหน้า
และ สี่ ก้าวไกลจะได้ทำงานที่ตนถนัดและมีความเชี่ยวชาญมาแล้ว

อันนี้คือการวิเคราะห์ของอดีตกกตคุณสมชัยศรีสุทธิยากร
อันนี้ก็วิเคราะห์ต่างไปเพราะว่าประมาณว่าก้าวไกลจะไปเป็นฝ่ายค้าน
แต่ละคนก็แม่วิเคราะห์ไม่เหมือนกันเลย
วันนี้มีหลายมุมมากจริงนะคะ